สวัสดีครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้านะครับ
กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์
บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับวันนี้

แล้วก็มีเรื่องราวดีมาฝากกันก่อน

จะเปิดฉากขึ้นในวันพุธที่ ห้า กันยายนนี้

สโมสรนะครับแกนหลักก็จะเป็นตำรวจ

อาชีพหลัก นอกเหนือจากการเป็นนักกีฬาเป็นตำรวจเป็นทหาร ก็ยังมีอาชีพเสริมที่มันสร้างแรงบันดาลใจมันสร้างพลังมันสร้างประสบการณ์ให้กับพวกเขานะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่านักเตะ
เป็นอะไรแล้วก็เขาได้อะไร

เราคุยเรื่องของระเบียบการแข่งขันกฎิกาการแข่งขัน

น่าจะเคลียร์มากขึ้นก่อนที่เกมการแข่งขัน

แต่ว่าวันนี้มันมีเวลาที่จะพูดคุยกัน

กับตอนนี้ที่มันมีเรื่องราวที่เราเห็นกันอยู่แล้ว

คือมันอาจจะยังหาจุดที่

และวันนี้เราจะพูดคุยกันว่าถ้าจะไปต่อ

แล้วก็ผู้เล่นนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มหรือโค้ชที่จะมาผลิตนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติตามที่ปูปิสต้องการ จะต้องทำอย่างไร เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี
พูดคุยกันแล้วก็มีการเหมือนกับทำเวิร์คชอปเพื่อพูดคุยกันใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า

ห้าจุดศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์
หน้าที่จะถึงนี้อันนี้ได้พูดคุยกันแน่
แต่ว่าในช่วงแรกวันนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ

อันดับนะครับเน้นย้ำเราอยากให้ดูว่า

ที่มีลีลาในการคุมทีม
ที่ดุดันก็มี

มันเป็นสีสันที่ทำให้เรานั้นดูฟุตซอลแล้ว

โค้ชถือเป็นผู้นำทัพในการสู้ศึก

ซึ่งโค้ชแต่ละคนจะมีลีลาการคุมทีม

โค้ชเอก วิสารไหมวิจิตร

ด้วยคาแรคเตอร์ภายนอกที่ดูอบอุ่น

แต่เมื่อถึงเวลาต้องสวมบทผู้นำ

สู้ไม่ถอย กัดไม่ปล่อยเลยทีเดียว

โค้ชถึกสุรพงษ์พลาอยู่วง
กุญสือคู่บุญทัพปลาตีนรึงร่า

ด้วยสไตล์สุขุม นุ่มลึก
เน้นย้ำสติและสมาธิให้ลูกทีมเสมอ

เป่ากระหม่อมให้ลูกทีมแม้ก่อนเกม

แต่ในเกมลีลาการปลุกสปิริต

ไม่แพ้ทีมอื่นเช่นกันครับ

ที่เห็นกันทุกแมชคงหนีไม่พ้น

สุราธานีกับโค้ชเอ

ผู้คร่ำวอร์ดวงการโต๊ะเล็กไทยมาอย่างยาวนาน
ด้วยฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดา

แถมยังกระตุ้นลูกทีมด้วยความเชื่อมั่น
ทำให้เล็กแรกของปีนี้สุราธานี
ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองของลีกเลยล่ะครับ

ต้องยกให้กับสิงห์คลองเตยการท่าเรือ
อุดมทวีสุกที่ภายนอกดูนิ่ง

แต่เมื่อเสียงสัญญาณเริ่มเกมดังขึ้นเมื่อไหร่
คาแรคเตอร์ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง

ที่สำคัญวางแท็กติกได้อย่างเฉียบขาด

กับโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม

ที่มาพร้อมสไตล์การคุมทีมที่ห้าวหาร

มีอารมณ์ร่วมทุกครั้งที่ลงสนาม
บวกกับท่านั่งที่เป็นเอกลักษณ์
รวมถึงลีลาการส่งแท็กติกจากข้างสนาม

เล็กแรกของปีนี้ไปได้สำเร็จล่ะครับ
นึกว่าจะใครที่ไหนคนคุ้นเคยทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็เป็นกุญสือที่แน่นอนบุคลิก

ดีใจโดยเฉพาะโค้ชเอกพัทยาเปี่ยมคุณ

คือเวลาทำงานทำจริงจัง

แล้วก็หลายคนนะครับเป็นกุญสือดับพระการ
ที่จะต้องฟาดฟันกันต่อในช่วงเล็กที่สอง
แล้วยังไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหน

เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่สองของรายการครับ